ไปดูคดีที่เชื่อว่าหลายคนชอบชอบที่จะติดตาม
แล้วก็อยากรู้เรื่องราวว่าสรุปแล้วเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร
เรื่องของเรียกว่านางไก่ตอนนี้ก็คือนางมนตายกรัตนกัน
หรือว่านางไก่นะคะตอนนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาอีกค่ะ
เพราะว่ามีหญิงสาวชาวลาวนะคะเขาก็ออกมาบอกว่า
เคยตกเป็นเหยื่อเหมือนกันเคยทำงานให้
แล้วก็เคยถูกแจ้งจับเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ถูกเบี้ยวค่าแรงด้วยจ่ายไม่ครบตามที่บอก
ตัวเองต้องหนีกลับไปอยู่ที่ลาวนะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานพร้อมกับคณะ
ก็เดินทางไปสอบปากคำหญิงสาวชาวลาวคนนี้นะคะ
นางสาวกาบแก้ววัยยี่สิบสี่ปี
โดยนางสาวกับแก้วเนี่ยเป็นอดีตคนรับใช้ของนางมนตายกรัตนการ
ที่ก็คือเรารู้จักกันในชื่อหญิงไก่หรือว่านางไก่เนี่ยนะคะ
พลตำรวจโทสานิทก็เดินทางไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงรายไปพูดคุย
เพราะว่านางสาวกับแก้วเล่าให้ฟังบอกว่า
เคยถูกนางมนตาแจ้งความในข้อหารักทรัพย์กว่า สองล้านเก้าแสนบาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ

ตอนอายุได้สิบแปดปีเนี่ยนางมนตาติดต่อมาบอกว่าจะให้ไปทำงานด้วย
จะให้เงินเดือน หกพัน ถึง แปดพัน บาท
บอกว่าเดี๋ยวพอได้พาสปอร์ตได้วีซ่านะ
ก็จะให้สัญชาติไทยจะพาไปเที่ยวต่างประเทศคือ

ปรากฏว่าได้รับเงินเนี่ย
จากที่บอก หกพันถึงแปดพัน ได้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเอง
แล้วก็อยู่กับนางมนตามาประมาณหนึ่งปี
ครั้งหนึ่งไปต่อวีซ่าที่นครหลวงเวียงจันทร์
แล้วก็ไม่ได้กลับเข้าไทยมาประมาณสักเดือนนึงค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าพอกลับมาตกใจเลย
เพราะว่านางมนตาให้เดินทางไปหาที่จังหวัดน้องคาย
พอไปถึงปรากฏมีเจ้าหน้าที่มาจับ

ไปต่อวีซ่าหายไปหนึ่งเดือนกลับมาถูกแจ้งความจับลักทรัพย์
วันนี้ก็มีการนั่งเรือโดยสารข้ามแม่น้ำโขง
มาที่ท่าเรือด่านถาวรสามเหลี่ยมทองคำ
เพื่อที่จะมาพบกับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ตามการประสานของกองบัญชาการตำรวจ
นครบาลแล้วก็มาพูดคุยเนี่ยแหละค่ะ โดยพลตำรวจโทสานิตก็บอกว่าการสอบสวนครั้งนี้ต้องการสร้างความมั่นใจว่าถ้าให้ข้อมูลตามความเป็นจริง เจ้าหน้าที่ยืนยันให้ความเป็นธรรมแน่นอนค่ะ เร่งรัดมาดำเนินการเพื่อให้เขาเนี่ย จะได้รับ
ด้านของนายโยธินยุพงฉายนักธุรกิจนำเข้ารถยนต์และน้ำมันเตา
ก็เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
ให้ดำเนินคดีกับนายสงการอัจฉริยทรัพย์
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

มาเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะ นายโยธินยืนยันเลยนะคะบอกว่า ตัวเองไม่เคยรู้จักกับนางไก่เลย
แต่เคยพบกับนางสายใยในฐานะสิทธิ์ที่ไปทำบุญที่วัดยี่ป่าที่อำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี สองพันห้า
ทีนี้ต่อมานางสาวสายใยนี่แหละ
เคยมาขอร้องให้ช่วยดำเนินคดีกับพระครูประหลัดสุรสิทธิ์ผู้ดูแลวัด
โดยอ้างบอกว่าถูกพระครูสุรสิทธิ์เนี่ยช่อกงเงินไปสองล้านแปดแสนบาท
ตอนแรกฟังไปก็เชื่อแต่มารู้ทีหลังว่าเรื่องที่บอกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
ก็เลยตัดสินใจตีตัวออกห่างนางสายใหญ่
เพราะเริ่มรู้สึกว่ามีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือไม่ค่อยน่าไว้วางใจ
ส่วนกรณีที่มีภาพออกมาว่าตัวเองขับรถพานางสายใยไปวัดยี่ป่า
ก็บอกว่าภาพนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
สมัยที่นางสายใยเองยังไม่ได้มีปัญหากับพระครูประหลัดสุรสิทธิ์
ส่วนกรณีของพระสมุชวลิศเนี่ยทราบภายหลังค่ะว่า
มีปัญหากับพระครูประหลัดสุรสิทธิ์เรื่องธรณีสงฆ์ของวัดยี่ป่าช่วงปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งพระครูสมุชวลิต พยายามที่จะโยงเรื่องราวทั้งหมด
ให้กลายเป็นการหลอกลวงซื้อเครื่องราชอิสริยาภรณ์โดยมีนางไก่หรือว่าหญิงไก่เนี่ยเกี่ยวข้องด้วย
ก็ออกมาชี้แจงแก้ต่างให้ตัวเอง